ส่วนเหตุการณ์ที่บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าระทึกเหลือเกินนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ
คือบนฝ้าเพดานเนี่ยเขาบอกอะไรมันกุกกักกุกกักเขาไม่รู้
ก็ ไล่ไล่ไล่ไล่ใหญ่เลย สุดท้ายเป็นยังไงเนี่ยไปดูนะครับท่านผู้ชมครับค่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะรีบเปิดประตูได้ไหมฉันไปได้ไหม ได้ได้ เสียทีเขาอยากอยู่นะเจอ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไฟมันดับ
นี่ฮะโอ้โหระทึกจริงฮะ
คือไล่ไปไล่มาอะไรกุกกักกุกกักอยู่บนฝ้าเพดานเนี่ยพังถล่มลงมาแบบคลื่นลงมาเลย

แล้วจังหวะตรงนี้เขาบอกเขาเห็นตัวเงินตัวทอง ค่ะ
เขาเห็นตัวเงินตัวทองมันมันวิ่งอยู่บนฝ้าเพดานนี่เป็นเนี่ยชั้นหนึ่งนะฮะ
อันนี้เป็นฝ้าของหลังคาชั้นหนึ่งนี่ครับ

ใช่คือคาดว่ามันจะเป็นช่องที่เวลาฝ้าเพดานมันจะมีอยู่รูหนึ่งที่มันจะเปิดขึ้นไปได้
ว่าท่อเดินสายไฟมันอาจจะ หลุดเข้ามาตรงนี้แล้วมาวิ่งอยู่บนฝ้าเพดานหรือเปล่า

ใช่นี่ฮะคือแต่บ้านหลังนี้เขาอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยุบแล้วก็ถล่มลงมาแบบนี้เนี่ยหลายคนที่เห็นคลิปนี้ก็แสดงความเห็นว่า
คือเอาละอาจจะเห็นตัวเงินตัวทองมันวิ่งอยู่แต่จะใช่เพราะตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
มันจะแบบมีแรงมหาศาลแบบวิ่งกระโดดไปกระโดดมาปึ๊กฟังแล้วโครมอย่างนี้เลยหรือเปล่า
เป็นสภาพความเก่าของอาคารหรือเปล่าหรือว่าช่วงก่อสร้างฝ้าเพดาน
เรื่องของโครงสร้างต่างเนี่ย ยิบซ่ำเหล็กปูนมันหมดอายุหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ